เอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปทานอีกหนึ่งร้านนะครับ
คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเป็นราชาแห่งการผัดเส้นเลย

คนที่รักเส้นมาในช่วงนี้ของตลอดกินจุใจแน่นอน
ไปดูกันก่อนอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ
ปักหมุดกันไปเลยบุรีรำ
ว้าวที่นี่ของกินนี่อร่อย

เมนูเส้นเนี่ยบอกเลยว่าผัดได้ทุกอย่าง

นี่แหละครับร้านนี้เลยนะครับ
โอ้โห พีพีผัดเส้น

นายพุทธิศักดิ์กิติภูติกุล
อายุสามสิบแปดปีเป็นนุ่มดีกรีปริญญาโท
สาขาทัศนสินสาขาทัศนสิน
จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
แม้ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดัง
เขาบอกว่าติดต่อให้ไปเป็นอาจารย์นะ

มันต้องเดินตามหาความฝัน ฝันอยากจะเป็นอะไร

ถูกต้องครับก็เปิดร้านขายผัดสารพัดเส้น
อยู่บนถนนสนามม้าหลังโรงเรียนบ้านสตึก
โดยนายพุทธิศักดิ์เนี่ยก็นำประสบการณ์มานะ
เคยเป็นเชฟในร้านอาหารที่ประเทศออสเตรเลียมาแล้ว
ในช่วงที่เดินทางไปเรียนภาษาต่างประเทศมา
แล้วก็มาปรับปรุงพริกแพลงสูตร
รสชาติให้มันถูกปากคนท้องถิ่น
เมนูเด็ดของทางร้านก็คือผัดหมี่หกเกี้ยนซีฟู้ด
แค่ฟังก็น้ำยายใหญ่แล้ว
ฮกเกี้ยนก็จะเป็นสไตล์หนึ่งใส่ซีฟู้ดเข้าไปอีก
ถูกต้องครับเขาบอกว่าเป็นเมนูที่ลูกค้านิยมสั่ง
เพราะว่าเส้นนุ่มรสชาติอร่อยถูกปาก
และยังมีเมนูสารพัดเส้นให้ลูกค้านั้นได้เลือกตามใจชอบเลย
อยากได้แบบไหนจัดได้จัดเต็มไปเลยทีเดียว

จริงก็คือผมไปได้มาจากที่ออสเตรเลีย
คือผมไปลองชิมดูมันเป็นเส้นเส้นฮกเกี้ยนเขาเลย แล้วทีนี้ก็แบบ ลองชิมดูแล้วมันหอมเส้นมันหอมมันนุ่มเหมือนเส้นบะหมี่แต่มันเส้นใหญ่ แต่ทีนี้
แต่จะเป็นสไตล์ของที่ตัวเองชอบ จะไม่มีน้ำขลุกขลิกจะไม่มีอะไรเงี้ยจะเป็นแบบ ผัดให้มันกลมกล่อมนิดนึงครับผม รสชาติจะออกไม่ เป็นรสชาติยังไง
ไม่ถึงกับจัดจ้านนะคือจะจะออกจีนๆนิดนึงแต่แต่ไม่ถึงกับจืดมาก
พอดีพอดีครับ ก็คือต้องลองชิมดู
ธรรมดาสี่สิบบาทพิเศษห้าสิบบาทเบเบธรรมดาธรรมดา ใช่แล้วสี่สิบ ห้าสิบก็หาทานกันได้นะครับ ทั่วไปทั่วไปไง
แล้วก็ลูกค้าที่มานั่งรับประทานเนี่ยเขาบอกว่ายังสามารถโทรศัพท์มาสั่งใส่กล่องได้อีกด้วย
เขาบอกว่าบางคนสั่งโอ้โหสิบถึงยี่สิบกล่องเลยโอ้โหแล้วดูตามภาพ
ฝรั่งมาด้วย ฝรั่งมาทาน ที่เป็นฝรั่งฝรั่ง
ชาวต่างชาติก็ติดอกติดใจมาทานร้านนี้เพราะว่านี่ผัดฮกเกี้ยนที่นี่
สุดยอดต้องยกนิ้วให้เป็นเมนูเด็ดของทางร้านเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โหแล้วก็หากใครสนใจก็แวะเวียนกันไปได้นะเดี๋ยวผมย้ำเรื่องที่อยู่ของร้านแล้วกัน
กีผัดเส้นนะครับตั้งอยู่บนถนนสนามม้าหลังโรงเรียนบ้านสตึกนะครับ
ที่จังหวัดบุรีรำไปทานกันได้นะครับคุณผู้ชม
สีเขียวสดใสเห็นเด่นชัดเลยนะคะไปลองชมชิมเชฟ ฝีมือดีนะคะ
ไม่ต้องไปชิมเชฟครับไปชิมอาหารที่เชฟเขาทำเนี่ย
สุดยอดนี่แน่นอนยกนิ้วให้เลย